ปุ้ยปุ้ยเชอะไม่คุยด้วย
ไม่อยากจะคุยกับคนคนนี้เลยคุณผู้ชม

พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันก่อน
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก

หนึ่งแปดเลขท้ายสามตัวสองครั้ง

และรางวัลเลขท้ายสองตัว
ยินดีกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่านนะ

ยาดมตาโป๊เซียนก็ไม่ต้องใช้แต่ว่ารสลินกับพี่เบิร์ตต้องใช้ค่ะ

ตัวเงินตัวทองรู้เรื่องแล้วคุยกับอึงอ่าง

มันก็หนึ่งแปด เขาถูกเลขท้ายสองตัวหนึ่งแปดถูกกี่ใบ ดวงใครดวงมันเนาะ
สองใบ สองใบได้เท่าไหร่นะสี่พัน

คุณผู้ชมพาไปดูนะคะเศรษฐีใหม่ป้ายแดงแต่ละพื้นที่นะคะ
พาไปดูที่นี่ก่อนเลยค่ะชัยนาธนี่เข้าไปทำอะไรล่ะ
ไปแก้บนไงได้แล้วก็ต้องกลับไปแก้บนไง
คุณสายฝนฤทธิเรืองเดชนะคะเป็นคนที่ดวงเฮงมาราทอนมาก
พี่เบิร์ตก๊อฟถูกรางวัลมาแล้วติดต่อกันยี่สิบห้างวด
พี่ขาจะดวงเฮงอะไรขนาดนั้นนะ นำทีมคนดวงเฮงไปแก้บน
ส้มฉุนที่วัดทรงเสวยไงอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเนี่ย
ปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ รวมรวมแล้วคนที่ไปแก้บนเนี่ย
ได้กันหลักแสนเลยนะโดยเฉพาะคุณสายฝนบอกว่า
ครั้งนี้ถูกรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว
อึกแอดอึกแอดของก๊อฟอะ หนึ่งแป
จำนวนสิบเอ็ดใบได้เงินรางวัลได้เงินรางวัล สองหมื่นสองพัน บาท มันก็ตีเนาะ
ก็เลยชวนคนดวงเห็งดวงดีเนี่ย
เอาขนมโมจิ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กล่องมาแก้บนค่ะ
หลังจากนั้นก็แจกจ่ายขนมที่แก้บนนี่แหละ

เอากลับไปกินเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ชาวบ้านก็ไม่พลาดบอกว่าเอ๊ะคุณนักข่าว
ถูกมาแล้วเงินก็ต้องต่อเงินสิ
เขาก็เลยส่องเลขปลายหางประทัดที่ไปจุดแก้บนนั่นแหละ
เพื่อเอาเลขนี้แหละนำกลับไปซื้อในงวดต่อไปอีกจ้า
นั่นแหละ ผมถูกสองใบผมดีใจจะแย่อยู่แล้วอันนี้เขาได้ต้องหลายใบเนอะ
คุณสายฝนถูกไปสิบเอ็ดใบติดต่อกันยี่สิบห้างวดแล้วอะ ยอด
แต่สิบเอ็ดใบก็ไม่เท่าสองใบนี้หรอก เพราะเขาได้สิบสองล้าน เออ
อยากจะรู้ความรู้สึกของคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงนะ
เศรษฐีใหม่ป้ายแดงครับคุณสมพร ภาจีรกุลไกรอายุ ห้าสิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดนนทบุรี
เดินทางไปโรงพักก่อนนะฮะแต่ว่าเขาไปทำงานอยู่จันทบุรีนู่นนะฮะ
มาเพราะว่าเขาไปซื้อลอตเตอรี่มาครับคุณผู้ชมถูกรางวัลที่หนึ่งได้สองใบสิบสองล้าน
เขาก็บอกว่าเขาทำงานรับจ้างทั่วไปในกรุงเทพ นะแล้วเป็นเพื่อนสนิทกับแม่ค้าลอตเตอรี่ ครับ
เพราะเคยทำงานเป็นเซลล์ขายของด้วยกันก็เลยพูดคุยกันอุดหนุนกันมา
ซื้อกันมาแล้วสามครั้งครั้งนี้บังเอิญบังเอิญไปเห็นลอตเตอรี่มันตรงกันกับเลขทะเบียนรถของลูกชาย
ก็คือสองเจ็ดสองนะฮะก็เลยโทรไปสั่งซื้อกับแม่ค้าโอนเงินไปให้
พอรู้ว่าถูกรีบขับรถไปรับลอตเตอรี่จากแม่ค้าอยู่จันทบุรีครับ
เงินทั้งหมดให้เมียหมดครับ

ให้เมียหมดเลยสิบสองล้านไม่เอาไว้เลย โอ้ประเสริฐแท้ละครับดีอ่ายินดีด้วยนะฮะ น่ารักมาก
เป็นอภิชาติสามีมาก

ไปขอนแก่นฮะพี่รัฐดากอพจนอายุห้าสิบห้าปีกลายเป็นเศรษฐีนีในชั่วข้ามคืน
หลังจากพี่เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดนี้สองฉบับรับทรัพย์ไปสิบสองล้านบาทครับ
เธอเล่าบอกว่าทำงานรับจ้างทั่วไปครับฐานะยากจนส่วนสามีก็เป็นช่างก่อสร้าง
ไม่มีลูกด้วยกันนะฮะเมื่อวานนี้ระหว่างขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตลาดนะครับ
งูสิงงูสิงมันเลื้อยตัดหน้ารถฮะเธอจึงจอดรถแล้วก็ยกมือไหว้ขอโชคลาภ
จากนั้นก็ไปไหว้สารปู่ตาพร้อมอธิษฐานขอให้ถูกรางวัลใหญ่
จังหวะนั้นแม่อะไรมันจะประจวบเหมาะคนจะรวยช่วยไม่ได้
แม่คาเร่ ปั่นจักรยานมาขายลอตเตอรี่พอดีหยิบปั๊บได้ชุดเลขสองใบสองฉบับนะฮะ ครับ
ไม่ได้ดูหรอกนะฮะเลขอะไรแต่สุดท้ายก็ได้รางวัลใหญ่ไปสมใจครับ

คุณคุณมาฟังคนสุดท้ายที่เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เหมือนฟ้ามาโปรดเหมือนฟ้ามาประธาน
ถามว่าทำไมอะเล่าให้ฟังแบบนี้เนี่ย
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณเหล็กนาปล้องอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทเศรษฐีใหม่ป้ายแดงค่ะ
คุณลองฟังเรื่องราวของเขานะฮะ
เขามีอาชีพรับจ้างทั่วไปแล้วก็มีลูกสองคน
ตอนนี้ภรรยากำลังตั้งท้องลูกคนที่สามด้วย
แต่เนื่องจากเกิดโควิดสิบเก้าไม่มีใครจ้างไปทำงานพี่เบิร์ต

แล้วจะบอกว่าค้างค่างวดมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
ทีนี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีคนจ้างให้พี่แกไปตัดแต่งต้นไม้ภายในโรงเรียน
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยมีแม่ค้าเร่เนี่ย

นี่ขนาดว่าค้างค่ามอเตอร์ไซค์ค่างวดมอเตอร์ไซค์ สองพันหกร้อย บาท
แกยังเจียดเงินไปซื้อหนึ่งใบ

กำลังจะบอกว่าเลขที่แกไปซื้อเนี่ยเอามาจากไหน
เลขของกุญแจมอเตอร์ไซค์ที่ค้างค่างวด

นี่แหละค่ะ

ทำเสียงใหม่ครับหนึ่งแปด